จริงแล้วคือหลังจากที่รัฐบาลประกาศยืดระยะเวลาเคอร์ฟิลล์ไปอีก
ก็ทำเอาหลายคนเป็นกังวลเหมือนกันนะ
โดยเฉพาะเรื่องของการทำมาหากินนะคะ
ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยคนสำคัญก็คือพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์เนี่ย
พี่ไทยเป็นหนึ่งในจิตอาสาที่ลงพื้นที่ตลอด
แล้วไปคลุกคลีกับชาวบ้านมาโดยตลอด
พี่ไทยก็บอกว่าตอนนี้คือชาวบ้านเดือดร้อนมากนะคะ
บางคนไม่สบายด้วยโรคประจำตัวก็มี
บางคนไม่มีงานไม่มีเงินด้วย
ถ้าหากเป็นไปได้เนี่ยพี่ไทยบอกก็อยากจะให้รัฐบาลช่วยผ่อนปลน

แล้วก็หามาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างรัดกลุ่มประกอบกันไปด้วยค่ะ
ณวันนี้นะครับจนถึงวันที่สามสิบเมษาที่จะถึงนี้นะครับ
ถ้าสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นเมื่อวานได้แค่สิบเก้าคน
ถ้ามันลดลงเหลือสักสิบคนเหลือเลขตัวเดียว เจ็ดแปด คน

ผมคิดว่าทางรัฐบาลน่าจะ น่าจะมีการ มาผ่อนปลน
เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ ฟันหมอฟันคลินิกต่างๆโดนปิดมา

อยากจะไปถอนฟันอยากไปอะไรแต่ก็ทำอะไรไม่ได้
บางทีเก็บไว้นานมันก็เป็นเชื้อเชื้อโรค
หรือทำให้ร่างกายเนี่ยอาจจะถึงแก่ชีวิตได้นะครับ
มีหลายอาชีพที่ ต้องปลดปล่อยเขา

มันก็รู้สึกว่าเขาเริ่มที่จะไม่ไหวแล้ว

ก็ช่วยช่วยช่วยกันหน่อยนะครับช่วยดู
บอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ

ป้องกันดูแลตัวเองตามมาตรการของทางภาครัฐอย่างเคร่งครัดก่อน
เพราะว่าตอนนี้เรายอดผู้ติดเชื้อมันยังไม่ได้เป็นศูนย์
เพราะฉะนั้นเราต้องสู้ไปด้วยกันก่อนนะคะ